พี่น้องชาวจังหวัดชายนาฏร้องขอมาบอกขอได้ไหม
ไม่ขออะไรมากขอสัญญาณไฟแดงหน่อย อ่า
แยกนี้เป็นแยกวัดใจวัดดวงค่ะคุณผู้ชม
เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากล่าสุดเกิดอีกแล้ว
บวกแบบไม่เบรกแบบนี้ค่ะ
ตกคลอง โอ้ตกคลองไปเลย นั่นแหละค่ะ
ตกเลยค่ะบวกแบบไม่เบรกใช่ไหมต่างฝ่ายต่างไม่ได้เบรกเลยอะค่ะ
ไม่ได้ดูเลยนะคะไม่ต้องสนแล้วทางเอกทางโท
แล้วเห็นไหมคะสี่แยกตรงนี้มีสัญญาณไฟไหมไม่มี
ชาวบ้านบอกว่ามันเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากอะเห็นไหมเนี่ย
อุบัติเหตุครั้งนี้มีคนได้รับบาดเจ็บสามรายด้วยกันนะคุณดูนะคะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
มีกล้องวงจรปิดเนาะแต่ไม่มีไฟแดงสัญญาณไฟให้ค่ะ
กล้องวงจรปิดค่ะบันทึกภาพอุบัติเหตุนะคะ
วกกันแบบค่อนข้างแรงนะคะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบริเวณสี่แยก
แหลมแหลง ถนนมะขามเท่าอู่ทองในพื้นที่ตำบลหนองแซง
อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาฏไปพบรถคันนี้ค่ะ
นิ่งอยู่กลางถนนแบบเนี้ยเคราะห์ดีนะคะในรถคันนี้
ถูกชนตกคลองในสภาพซุ้มล้อหน้าด้านขวาเนี่ยพังยับนะคะ
คันนี้คันนี้คุณผู้ชมมีคนได้รับบาดเจ็บสามราย
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหันคาทันทีค่ะ
สอบถามคนขับรถเก๋งเนี่ยทราบว่าเขากำลังกลับบ้านที่อำเภอพยุหะคิรี
กำลังเข้าตัวอำเภอหันคาเพื่อไปขายของ แยกดังกล่าวเนี่ยเป็นแยกวัดใจ
แยกวัดดวงด้วยไม่มีสัญญาณไฟจราจร
มีแต่สัญญาณไฟกระพริบกระพริบและกระพริบนะคะใครที่ผ่านแยกนี้จะต้องระมัดระวังด้วยตัวท่านเอง
ต้องจอดจอดเพื่อรอดูให้มั่นก่อนให้แน่ใจก่อนนะคะ
แต่รถทั้งสองคันคุณเห็นไหมเมื่อกี้ตอนมาค่ะ
ต่างคนต่างเร่งต่างคนต่างรีบต่างคนต่างเร็วทั้งคู่
ก็เลยชนแบบไม่ได้เบรกแบบนี้นะคะชาวบ้านบริเวณเนี้ยเขาพูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกนักข่าวบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับคุณนักข่าว
นี่ค่ะอ่านี่อีกเหตุการณ์หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
แล้วคุณผู้ชมผมก้มลงไปน่าจะอยู่ชัยนาธเคยผ่านแยกนี้แหละ
มาบอกว่าแยกนี้อีกแล้วแล้วใส่เครื่องหมายตกใจสามอันอะ เอ้า
โอ้อย่างนั้นให้เขาเถอะครับ ให้เขาเถอะค่ะใช่พี่เบิร์ต
ต้องให้แล้วแหละโอ้โหนี่คนละเหตุการณ์กับคลิปแรกที่เราให้ดูนะ
แต่ที่เดียวกัน แต่ที่เดียวกันนะฮะหยุดเห็นไหม
เขียนบนท้องถนนโถ มันจะไปช่วยอะไรได้ต้องใช้ไฟสัญญาณจราจร
คุณดูนะ โอ้โหค่ะไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
มันมีหลายครั้งแล้วนักข่าวก็เลยสอบถามถึงวิธีการแก้ปัญหาในครั้งนี้ค่ะ
ติดต่อไปที่คุณกิติกิติวัฒนากูลนายกเทศมนตรีตำบลหนองแสง
คุณกิตติบอกว่าได้ทำการขอสัญญาณไฟจราจรที่หน่วยงาน
เป็นเจ้าของถนนแล้วนะคะแต่ยังไม่ได้รับการจัดสรรไฟจราจรมาติดตั้ง
หลังจากนี้ทางเทศบาลจะไปกดดันไปสอบถามอีกครั้งหนึ่ง
เอ้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่านไปติดให้เขาด้วยค่ะ
อย่าให้เกิดการสูญเสียเลยคือทรัพย์สินมันซ่อมได้
พี่เบิร์ตบอกแต่ว่าชีวิตคนเนี่ยมันเจ็บแล้วมันตายไปแล้ว
มันเอากลับคืนมาไม่ได้นะ ฮะแล้วผมสังเกตนะ
ไอ้ถนนที่เรียบคลองชลประธานหรือเรียบคลองแบบนี้
มีสะพานแล้วมีถนนตัดตรงคอสะพานแบบนี้
มันมักจะชนกัน คือไอ้คนขึ้นสะพานมาก็ ใช่
ก็คิดว่าเขาต้องได้ไปไอ้คนเรียบสะพานมา
ก็คิดว่าไอ้คนบนสะพานเนี่ยจะผ่านถนนฉันก็คงจะต้องหยุด
ต่างคนต่างคิดแบบนี้ไง นะฮะเอาให้เขาเถอะครับ ค่ะ